เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาดูว่าที่พระเอกใหม่ค่ะ
หนุ่มหล่อที่จับตาดูให้ดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นคุณพ่อคุณแม่
หล่อจริงหล่อจังหล่อตั้งแต่แบบว่าฟันน้ำนมแบบนี้เลย
คุณผู้ชมนะคะมาดูกันดีกว่านะคะเริ่มกันที่คนแรกคนนี้นะคะ
ลูกชายตัวน้อยของคุณแม่ศรีริต้าเจนเซ่นนี่

หนึ่งขวบมากตัวผิวพันธุ์ลูกเอ้ย
ลูกเปล่งปังมากสายแววตามรอย
คุณแม่มาดูนี่สิยักคิ้วหลิวตา
คือมีความสุขุมละมุนจากคุณพ่อมาด้วยนะคะ
สมกับคุณแม่ซึ่งแบบว่าเป็นลูกครึ่งสวยลงตัวมาก
บอกเลยนะคะว่าแม่ศรีริต้าเนี่ยเตรียมเป็นเจ๊ดัน

ต้องยกให้เป็นพระเอกคุณชายมาเลยคุณชายน้อย
หลายคนบอกว่าเห็นลูกชายคุณศรีริต้าแล้วได้คำเดียวเลย

ตามมาติดคนนี้โอ้โหดังมากในโซเชียลน้องดิน
น้องดินลูกชายสุดหล่อของพ่อกัปตันกับแม่เอง
คือล่าสุดโซเชียลแชร์มากแบบว่าคนนี้ลูกใคร
ลูกคุณกัปตันภูทะเนศกัปตันยูเอสทีเก่านั่นแหละค่ะ
แล้วผิวก็ได้แม่มาสุดน่ะ ต้องบอกว่าออร่าออใจ
ได้คุณพ่อคุณแม่มาเกินร้อยแล้วค่ะน้องดินคือหล่อบาดใจมาแต่เด็กเนี่ย

คือคลิปนี้แบบไวรัลมากแล้วคนแชร์เยอะมากจริงนะคะ
ซึ่งนะคะก็มันจะมีภาพนึงเนี่ยค่ะที่ถือแก้ววายนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วน้ำข้างในเป็นน้ำกระเจี๊ยบนี่
หนุ่มน้อยเหมือนมารอใครเนี่ยเหมือนออกเดทหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งหลายคนก็บอกโอ้โหทำไมลูกหล่อขนาดนี้ค่ะ
ขนาดพี่แอร์พันธิลานะคะอดใจไม่ไหวพิมพ์เลยค่ะ

สาววินวรรณรสนะคะบอกว่าหล่อเกินหมาม้าเตรียมปวดหัวได้เลย

รับรองว่าแฟนคลับตึมโอ้โหลูกหล่อมากจริงนะคะ
ปิดท้ายที่ลูกชายคนนี้นะคะของแม่ชมพู่ของเราเนี่ยแหละค่ะ

แววออร่าของหนุ่มน้อยสายฟ้ามาเป็นแบบแนวชิลชิคนะคะ
แต่ความหล่อนนั้นโอ้โหคุณผู้ชม
ยิ้มทีพี่ป้าใจละลายนะคะ

เป็นลูกคุณหนูแต่ว่าเอ๊ะทำตัวไปชิลแบบนี้แหละค่ะ
เรียกว่าถ้าเข้าวงการนะคะรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ
จริงน้องหลายคนก็หล่อกันหมดเลยนะคะ
ลูกไม้ตกใต้ต้นกันเยอะนะในวงการบันเทิงเรานะคะ
ลูกดาราหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ